เป็นรายการที่แฟนไทยรัฐทีวีรอติดตามดูกันนะคะนั่นคือรายการคชาพาพาไปดู
เทปนี้คุณผู้ชมปังมากค่ะเพราะว่าพี่มดดำพาไปนี่เลยนะคะ
ไปที่วัดโพค่ะที่นี่มีพระยาคุดค่ะ อยู่ กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยแหละค่ะโอ้เห รอ
มีแขกรับเชิญพิเศษพี่ใหม่เจริญปูระแล้วก็แจ็คแฟนฉันค่ะมาถึงที่นะคะ
ก็พาไปนามัศกาลหลวงพ่อวราค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลที่สำคัญที่นี่
แล้วก็ทำให้มีโชคราบด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ ผู้หญิงคนนี้ครับ อยู่วงการนี้มา สามสิบ ปี สามสิบ กว่าด้วย เราไม่เคยเขาตกเลย ไม่เคยตกไม่เคยอะมีช่วงไหน ครับ จ้ะ ใช่
ที่พี่ใหม่ไม่มีงานบ้าง คอนเสิร์ตใหญ่ คำพูดนี้ของเธอนะมันเลยเป็นขลังจริงๆ มูยังไงมันถึงจะเด็ดมูยังไงมันถึงจะดี ค่ะ และนี่คือเรนูตัวจริงนะคะ ไม่ใช่ย้อยค่ะค่ะ ที่ว่าเล่นของดี
ก็ย้ายบ้านไปย้ายบ้านมามาวันนี้ก็เลยขอองค์ใหญ่มาประดับคือเรียกว่าเหมือน
นาคทั้งหมดเรามาร่วมหาคำตอบด้วยกันที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองตามกระชาพาไปดูทุกวันอาทิตย์นะฮะ ต้องติดตามนะคะก็วันนี้เลยห้าโมงเย็นนะคะรับรองว่าปัง
ขลังนะคะและที่สำคัญเขามีเคล็ดลับในการเสริมดวงประจำปีนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าใครดูไทยรัฐทีวีมีแต่ฟินแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเริ่มต้นปีกันด้วยสิ่งดีกันแล้วกันนะคะ